ข่าวนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะจ๊ะสำหรับสายมูนะคะคือหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งสาวธัญญาอาสยามเนี่ย
เขาให้โชคให้ทรัพย์กันไปกับแฟนคลับกันตั้งแต่ต้นปีจำได้ไหม
เหตุการณ์ที่น้องธัญญาเนี่ยไปร่วมรำบวงสวงองค์ปู่ศรีพญาขออภัยค่ะ
องค์ปู่พญาศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนม
เขียนตัวเลขให้นักเสี่ยงโชคได้รับทรัพย์กันตั้งแต่ต้นปีเลยจำได้เปล่า
ซึ่งล่าสุดค่ะสาวธัญญามีโอกาสได้มารำวงสวงใหญ่
พญาศรีสัตนคราชณคุ้มณหน้าทองย่านบางบัวทอง
ก็เลยมีโอกาสได้ไปสอบถามเกี่ยวกับประเด็นที่เธอถูกจับตามองว่า
เอ๊ะพักหลังเนี่ยเธอกลายเป็นเจ้าแม่
หลังจากที่มอบโชคเกี่ยวกับตัวเลขให้คนที่ติดตามอยู่บ่อย
คือตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะที่มีหลายคนได้รับโชค
แล้วก็ไม่คิดจะผ่านตัวเองไปเอาดีด้านนี้แบบจริงจังหรอกนะคะ

ยังอยากให้ทุกคนจำว่าเธอเนี่ยคือธัญญาอาสยาม
พร้อมกับฝากบอกทุกคนที่เสี่ยงโชคนะคะว่า
ให้มีสติหากใครไม่โชคดีเหมือนคนอื่น
ก็ให้มองว่าอาจจะเป็นโชคของแต่ละคนค่ะ
ก็งงเหมือนกันค่ะว่าเป็นไปได้ยังไง
เพราะว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่เสี่ยงโชคไม่เล่นไม่เล่นอะไรเลย
เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่มีดวงทางนี้
เราชอบให้คนแล้วก็ดีใจที่เวลาให้แล้วแฟนคลับเราถูกในเฟซบุ๊กอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยชอบแบบเดากดเดาหัวเดาเวลาเขียนกระดาน
ก็เขียนเดาไปอย่างนั้นนะคะก็มันก็เข้าเอง
คนชอบตัวเลขไงเราก็เราก็หันมาเล่นอะไรอย่างนี้บ้าง
อะไรอย่างเงี้มาให้โชคคนบ้างแล้วก็ทุกครั้งที่เราไปลำอะ
ถ้าที่ไหนมีแผงลอตเตอรี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่คือขายหมดแผง
นี่น้องได้รับฉายาด้วยนะว่าเป็นลูกสาวพญานาคนะคุณผู้ชมนะ
ก็พูดตามเดิมนะคะว่าพ่อปู่เนี่ย
ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลย
ทั้งงานทั้งเงิน บางงานที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ ก็ได้มาเฉยเลย และจากความศรัทธาอันแรงกล้านี้นะคะทำให้เธอและลาล่าอาสยามตั้งใจ
จะสร้างองค์ปู่ขึ้นที่คุ้งบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อให้คนที่มีความศรัทธาได้มากราบศักระค่ะ
หนูกับพี่ลาล่ามีแพลนที่จะสร้างองค์ปู่พญานาค
อยู่ที่สมุทรประการคุ้มบางกระเจ้า
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนรวบรวมเงินค่ะ ค่ะ

แต่ว่าก็เราก็คาดว่าน่าจะภายในปีนี้เราก็ต้องทำให้ได้ก็หลายล้าน
ก็มีเหมือนเราก็อยากร่วมร่วมสร้างกับอาจารย์เบย์อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะมี
ในส่วนที่ทำแป้งลูกสาวพญานาคด้วยแล้วก็เราร่วมด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะฮะก็เป็นความเชื่อใครความเชื่อมันนะฮะ
น้องก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของน้องนะคุณผู้ชมนะ